คุณผู้ชมครับทุกผู้ชมยังจำคดีที่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสักสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

นี่ฮะนี่เป็นสภาพศพในที่เกิดเหตุนะครับ
ถูกยิงเสียชีวิตคนร้ายก็หลบหนีไป
สุดท้ายวันนี้จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นคนที่อยู่ในระแวกพื้นที่เดียวกันนั่นแหละ
เขาก็อ้างว่าผู้ตายเนี่ยแอบไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาของเขา
อันนี้คำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้ต้องหานะฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับตำรวจไปคุมตัวได้นะฮะ

ผู้ที่ ก่อเหตุยิงเขาเสียชีวิตเนี่ย
อายุหกสิบปีแล้วนะครับ
ชื่อนายสายันทองเกลี้ยงนะครับ
สพนพิตำไปควบคุมตัวได้นะฮะ

บ้านพักอยู่ที่หมู่เก้าอำเภอนพิตำนะฮะ
นี่เป็นจุดที่เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เอาไปซ่อนที่สวนยางพาราใกล้บ้านตัวเองนะฮะ
ส่วนผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตคือนายบุญรวย
แก้วมณีอายุห้าสิบสองปี
บ้านอยู่ที่หมู่หกอำเภอนพิตำตำบลนพิตำ
ผู้ต้องหาเนี่ยอยู่หมู่เก้านะฮะ

ซ้ายมือคือผู้ตายนะครับนายบุญรวยนะครับ
นายบุญรวยถูกยิงเสียชีวิตเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
เสียชีวิตอยู่หลังบ้านบาดแผลถูกยิงเข้ากลางหลังสองนัด

นายบุญรวยเนี่ย ทำสวนผลไม้แล้วก็เป็นอสมในพื้นที่ด้วย
ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นนุ่มโสดนะอายุห้าสิบสองปี
เคยมีภรรยาแต่ว่าเลิกไปห้าหกปีแล้ว ค่ะ
นี่นะครับนี่คือผู้ตายนะครับ
คือในมุมของเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยนะครับ
เพราะว่าเรื่องราวต่างหลังจากที่ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวได้เนี่ย
นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาคือนายสายันทองเกลี้ยงอายุหกสิบปี
พอตำรวจคุมตัวได้ไปชี้จุดที่ทิ้งปืนเสร็จนะ
ก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดต่างนะฮะ
แต่ก็คือช่วงทำแผนก็ตำรวจบอกเอาชี้จุดแถวที่ทิ้งปืนก่อนก็แล้วกัน
เพราะถ้าไปทำแผนแถวจุดที่ยิงเขาเลยเนี่ย
คือบุกไปยิงที่หลังบ้านเขาเลยอะนะฮะ
ซึ่งตอนนี้มันใกล้กับจุดที่จัดงานศพของนายบุญรวย
ตำรวจก็เลยเกรงว่าถ้าไปทำแผนแถวนั้นเดี๋ยวญาติญาติเขาทราบข่าวทีนี้เดี๋ยวมันจะวุ่น
นี่นะฮะ เพราะว่าเขายังจัดงานศพกันอยู่เลยนะครับ
ฝั่งซ้ายคือบ้านงานศพ ผู้ต้องหาฝั่งขวามาชี้จุดที่ทิ้งปืน
แต่ถ้าพาไปทำแผนแถวหลังบ้านเขาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะฮะ
เอามาดูคำสารภาพของผู้ก่อเหตุนะครับนายสายันวัยหกสิบปีเนี่ยเขาสารภาพ
ว่ายิงนายบุญรวยเสียชีวิตจริง เขาอ้างว่าอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่ามันมาจากความแค้นที่ผู้ตายแอบมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาของเขา
ภรรยาเขาอายุห้าสิบสี่ปีนะตัวผู้ต้องหานี่อายุหกสิบผู้ตายอายุห้าสิบ
ตัวเขากับภรรยาเนี่ยอยู่กินนะ

พอเขารู้ว่าภรรยาเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนายบุญรวยผู้ตาย

แต่ภรรยาเนี่ยก็ไม่ฟังเขาก็เลยเก็บความแค้นเอาไว้ตลอด
ถึงขั้นไปซื้อปืนมานะฮะไปหาซื้อปืนมากระบอกหนึ่งปืนเนี่ยราคาสามหมื่นบาท
เพื่อเตรียมเอาไว้ก่อเหตุยิงนายบุญรวย นี่เขาอ้างสารภาพอ้างอย่างนี้เลยนะครับ ค่ะ
ผู้ต้องหาบอกว่าก่อนเกิดเหตุสี่วันนะครับท่านผู้ชมครับ

กอดภรรยาแล้วก็ขอร้องภรรยาอีกครั้งให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับผู้ตาย
แต่ภรรยาก็ไม่ใยดีทำให้เขาเนี่ยยิ่งโกรธแค้นหนัก
อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเขาก็อ้างว่าผู้ต้องผู้ต้องผู้ตายเนี่ย
ตอนที่เขาพยายามที่จะไปหาเนี่ยที่เขาบุกไปเนี่ย
เขาก็ตะโกนเรียกกันแล้วจะให้ออกมาเคลียร์กัน
ถึงขั้นเอาขวดน้ำมันเนี่ยไปด้วยแล้วก็จุดไฟ
เพื่อจะให้เห็นว่าเออจุดไฟอยู่หลังบ้านแล้วนะ

จนต้องไปเคาะฝากระโปรงรถกระบะของผู้ตาย
จนผู้ตายออกมานั่นแหละเขาถึงยิงผู้ตาย

คืนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขาเตรียมปืนนะ

บ้านนี่ห่างกันเนี่ยสองสามหมู่บ้านเนี่ยห่างกันสามกิโลเมตร
เดินมาจนมาถึงคลองแถวนั้นเขาเรียกคลองกลายนะ

ข้ามฝั่งไปเนี่ยจะถึงบ้านผู้ตาย
เขาถอดเสื้อผ้านะนี่ฮะ
แล้วเดินลุยข้ามคลองเพื่อจะไปถึงบ้านผู้ตาย นะ
ชูปืนเหนือศีรษะตอนข้ามคลองนะ
ไม่ให้ปืนเนี่ยจมน้ำเปียกน้ำ

เดินไปถึงบ้านผู้ตายเขาบอกเขาตะโกนเรียก

เขาก็เอาขวดน้ำมันเนี่ยที่เตรียมมาเนี่ย

เคาะนะไปตีฝารถฝากระโปรงรถกระบะ
ของผู้ตายที่จอดอยู่ใต้ถุนบ้านอะนะ
ตื่นแล้วเขาก็เปิดไฟบนบ้าน
นายสายันบอกว่าฉวยจังหวะนี้ที่นายบุญรวยเขาตื่นแล้วเปิดไฟบนบ้านเนี่ย
เขาย่องไปแอบอยู่ข้างรถ อืม
พอนายบุญรวยเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมใครมาตีรถมาอะไรอยู่ข้างข้างล่างเนี่ย
พอลงบันไดบ้านมาเขาบอกเขายิงใส่เลย ค่ะ
นายสายันเนี่ยอ้างว่าตอนนั้นผมยิงใส่ไม่ยั้งเลยนะฮะ
ผู้ตายเองก็รู้ว่ามีคนมาดักยิงก็พยายามวิ่งหนีไปทางสวนหลังบ้าน
เขาก็วิ่งไล่ตามไปก็ยิงใส่ไปอีกหลายนัด
บอกว่ายิงจนหมดโม่หกนัดแล้วบรรจุกระสุนใส่มาอีกหกนัด
ไอ้หกนัดใหม่เนี่ยยิงออกไปสี่รวมแล้วสิบนัด

ปรากฏว่ากระสุนเนี่ยเข้าแผ่นหลังของนายบุญรวยไปสองนัด

ก่อเหตุเสร็จนายสายันบอกว่าผมก็เดินกลับบ้าน
ถอดเสื้อนะลุยข้ามคลองเหมือนเดิม
แต่ตอนลุยข้ามคลองขากลับเนี่ยเสื้อมันลอยตามน้ำไป
เหลือกางเกงตัวเดียว ระหว่างทางกลับบ้านก็เอาปืนเนี่ย
ทิ้งไว้ในป่าสวนยางใกล้บ้านที่ไปชี้จุดเมื่อสักครู่นี้
กลับไปอยู่บ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งถูกตำรวจตามมาจับกลุ่มในที่สุด
โอ้โหนี่ฮะ ข้อหานะครับตำรวจแจ้งข้อหานายสายันก็ ค่ะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องการพาปืนไปเรื่องการยิงปืนด้วย
วันนี้คุมตัวฝากขังเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ไม่คุ้มกันเลยนะคะที่ไปก่อเหตุแบบเนี้ยคือเหตุแบบเนี้ย

คือเขาไม่รักกันแล้วก็แหม่มันจะทำอะไรได้มากกว่านี้ล่ะใช่ไหม
มาฆ่าคนตายตัวเองก็ติดคุกเนี่ยข้อหาแต่ละข้อหานักทั้งนั้น